คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เจ้าหน้าที่มีการขยายผลบุกเข้าตรวจบ้านหลังหนึ่งนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีอุปกรณ์ผลิตปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนแบบผิดกฎหมาย

นอนให้
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นนาทีเจ้าที่ตำรวจนะคะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เข้าตรวจสอบที่บ้านชายชาวเยอรมันนะคะแล้วก็หญิงไทย
หลังจากที่ได้มีการรับแจ้งว่ามีการนำอุปกรณ์ผลิตปืนกระสุนปืนแบบผิดกฎหมายไปจำหน่ายในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็เป็นนาทีที่ตำรวจสภ.ป่าตองนี่แหละนำกำลังชุดสืบสวนพร้อมกับหมายค้นของจังหวัดภูเก็ต
เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่ซอยควนยางอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ขณะที่เข้าไปในบ้านก็พบกับเจ้าของบ้านนางทิทติรัตน์นะคะ
ก็อยู่กับสามีชาวชายเยอรมันวัยสามสิบเก้าปีทั้งคู่ไม่ขัดขืนเจ้าหน้าที่
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเดินตรวจสอบทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนของบ้าน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะพบปืนลูกโม่จุดสามสองจำนวนหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนปืนขนาด เก้า มม จุดสามสอง อีกจำนวนหนึ่ง
แล้วก็มีเครื่องกระสุนนะคะสำหรับทั้งการซ้อมยิงลำกล้องอาวุธปืน เครื่องเหนี่ยวไกแล้วก็ลำกล้องปืนยาวนะคะ
พันท้ายปืนยาวโอ้โหครบเลยภายในบ้านหลังนี้
ขณะเดียวกันยังมีดินประสิวแล้วก็ยาไอซ์นะคะอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด กรัมที่ตรวจยึดได้พร้อมอุปกรณ์การเสพอีกสองชุด
เจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวทั้งสองคนไปสอบสวนที่เพิ่มเติมที่โรงพัก

เบื้องต้นทราบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้
คนในภาพเนี่ยค่ะคนนี้นะคะเสื้อยืดสีดำที่อยู่ด้านหน้าสุด
ก็ถือว่าอยู่เกินกำหนดวีซ่าแล้วนะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากการสอบสวนนะคะเบื้องต้นทราบว่า
ตำรวจเนี่ยได้รับรายงานอย่างที่บอกกันไป
ว่ามีคนแจ้งมาเบาะแสว่าสองผัวเมียคนนี้
มีการจำหน่ายพวกอุปกรณ์ในการผลิตปืนกระสุนปืนต่างผ่านออนไลน์ค่ะ
แล้วก็มีการฐานที่ตั้งทั้งเก็บของกลางต่างในบ้านหลังนี้
ก็เลยมีการขยายผลแล้วก็จับกลุ่มตัว
ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่า
ชายชาวต่างชาติคนนี้จะเกี่ยวข้องกับสองคดี
ที่ตำรวจภูเก็ตมีการตรวจสอบ
แล้วก็มีการยึดอาวุธปืนจับกลุ่มไปได้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ

โดนไปหลายกระทงเหมือนกันนะฮะ